ช่วงตล

หนีตะขาบมาเข้าตลาดกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม

เริ่มต้นกันที่ราคาหมูเนื้อแดงกันเลยจ้า
สำหรับแม่ค้าสำหรับคุณแม่บ้านที่จะไปซื้อเนื้อหมูเนี่ยนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังอยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ

เริ่มต้นที่ผักกาดขาวกิโลกรัมละสิบห้าบาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบบาทผักชีไทยกิโลกรัมละแปดสิบบาทและพริกจินดาแดงกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะพรุ่งนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนอย่างไรอย่าได้พลาดตลอดตลาดกันเลย